ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยในโรงเรียนแห่ง
หนึ่งที่จังหวัดพยาวมีเด็กนักเรียนเนี่ยเขาถ่ายคลิป
เอาไว้บอกว่าเป็นช่วงที่คุณครูเนี่ยกำลังไปกล้อน
ผมเพื่อนของเขานะฮะซึ่งเป็นนักเรียนผู้ชาย
บอกโอ้โหไปกล้อนซะแบบนี้อย่างนี้เลยเอ๊ะแล้วตกลงยังไง
ทำไมไหนบอกว่าจะให้ไว้ได้แบบไหนยังไงแล้วทำไมมา
กล้อนกันแบบนี้นี่เห็นไหมฮะทุกผู้ชมครับพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่
ไปก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะฮะเราก็ไปตรวจสอบให้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะเป็นวิชาช่วงวิชาลูกเสือ
ของนักเรียนชั้นมต้นนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพยาว
มีเด็กเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ตอนครูเนี่ย ใส่ชุดลูกเสือเนี่ยฮะ
ทั้งครูทั้งนักเรียนแล้วครูก็กล้อนผมเพื่อนอยู่
ก็ทำน้องว่าเด็กก็ไม่พอใจที่เอ๊ะทำไมครูเนี่ยไปกล้อนผมของเพื่อนเขา
เราก็ไปตรวจสอบนะครับโรงเรียนดงเจนวิทยาคมที่อำเภอภูกรรมยาว
จังหวัดพยาวนะครับได้คุยกับนักเรียนที่ถูกครูกล้อนผม
ที่อยู่ในคลิปนะฮะอ่านี่ฮะคือน้องเนี่ยบอกว่า
ก็เสียใจนะที่ถูกครูเนี่ยตัดผมเอาแบตเตอเลี่ยนมาไถมากล้อนแบบนี้นะครับ
แต่มุมหนึ่งก็ยอมรับว่ามันต้องเป็นไปตามกฎระเบียบของโรงเรียน
เพราะโรงเรียนเนี่ยเขาบอกแล้วว่าให้ไว้ผมได้สั้นยาวขนาดไหน
แล้วก็เตือนมาสองอาทิตย์แล้วแต่ตัวของน้อง ยอมรับว่าไม่ปฏิบัติตาม
คือไม่ยอมไปตัดผมเหตุการณ์ในคลิปไม่ได้ถูกบังคับ
แต่ว่ายินยอมให้ครูเนี่ยตัดผมให้

ส่วนคุณครูนะครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ในคลิปนะฮะ
ที่เด็กแอบถ่ายคลิปไปบอกนี่มากล้อนผมเพื่อนเขาก็คือคุณครูท่านนี้นะครับ
คุณครูบอกว่าโรงเรียนเนี่ยประกาศแล้วก็แจ้งให้นักเรียนทราบล่วงหน้าไปแล้วว่า
ต้องเป็นทรงผมแบบไหนอย่างไร
แต่พอเปิดเรียนบางคนก็ตัดมาบางคนก็ไม่ตัดมาก็เลยใช้แบตเตอเลี่ยนเบอร์สาม
ตัดให้กับเด็กนักเรียน ซึ่งมันจะไม่เกลียนมากเบอร์สาม
ก็เหมือนกับที่น้องเขาให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ที่ยืนหันหลังอยู่นะฮะ
ซึ่งภาพที่ออกไปเนี่ยนักเรียนคือเต็มใจให้ตัดนะ
แล้วไม่ได้ไถแบบจนสั้นขาวอะไรขนาดนั้นด้วย

ผู้ปกครองของเด็กหน่อยนะตัวแทนผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่โรงเรียนนะครับ
เพราะว่าแหมเดี๋ยวจะบอกว่าเด็กเขากลัวครูหรือเปล่า
เขาเลยบอกว่าเขายอมให้ครูตัดเขาทำผิดระเบียบเอง
นี่ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียนนะครับบอกว่าในวันปฐมนิเทศเนี่ย
ของโรงเรียนก่อนจะเปิดเรียนทั้งนักเรียนและผู้ปกครองได้ทำความเข้าใจ
กับทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเรื่องทรงผมซึ่งความจริงแล้วในมุมของผู้ปกครอง
บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเด็กอยู่ที่บ้านเนี่ย
บางคนก็ไว้ผมยาวเกินไป พ่อแม่บอกให้ไปตัดหลายรอบ
ก็ไม่ยอมตัดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางตัวแทนผู้ปกครองยืนยันว่ารู้แล้วว่าทางโรงเรียนเนี่ย
ให้ตัดสั้นยาวขนาดไหนนะครับผอโรงเรียนดงเจนวิทยาคมนะครับ
พอสงครานบุญมีบอกว่ามีเด็กเนี่ยแอบถ่ายคลิป
ไปโพสต์ในโซเชียลทำให้เกิดความเสียหายกับโรงเรียน
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ติดใจเอาความกับเด็ก

ขอยืนยันว่าโรงเรียนปฏิบัติตามแนวทางตามนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ

เพราะกระทรวงศึกษาเนี่ยบอกว่าให้โรงเรียนต่างหรือว่าสถานศึกษาต่างเนี่ย
ไปพิจารณาแล้วก็กำหนดระเบียบนะฮะ

เพราะฉะนั้นเด็กที่ถ่ายคลิปเอาไปเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเออ

ใช่ค่ะให้แต่ละโรงเรียนสามารถใช้ดุลยพินิษฐ์ได้

ต้องไถต้องอะไรแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกอะไปตกลงกันเอง